สวัสดีครับ กีฬากับเราสองคนนะครับ สวัสดีครับ
ก็คงจะต้องพูดถึงศึกที่สำคัญสำหรับนวพลนครหลวงโปรโมชั่นนะครับ
วันพรุ่งนี้ในช่วงสายๆนะครับ ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสด
ก็เป็นเกมที่ออสเตรเลียนะครับบ้านของเจสันโบโลนี่นะครับ
ซึ่งน้องพลเองเนี่ยก็ยืนยันชัดเจนว่าสถิติชนะจาก ห้าสิบหก ไฟต์เป็นการน็อก สี่สิบหก ไฟต์เนี่ย
ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยถึงแม้ว่าอีกฝั่งจะบอกว่าโอ้ยเก่งแต่ในบ้าน
ไม่ได้ผ่านคู่ชกที่แข็งแกร่งอะไรมากมายนักนะครับ ใช่ครับเมื่อวานเองนะพลก็ร่วมงานแถลงข่าว
อย่างเป็นทางการนะครับพร้อมกับทางเจสันโมโลนี่ครับนักชกเจ้าถิ่นครับ
ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย มันมาจากการฝึกซ้อมของตนเป็นอย่างดี
แล้วก็ไฟต์นี้เช่นเดียวกันครับเตรียมตัวมาเต็มที่มากๆ
ขณะที่โมโลนี่เองก็บอกว่านวพลเนี่ยเป็นนักมวยที่มีความสามารถ
เพราะดูจากสถิติที่ผ่านมาแต่เขาเนี่ยก็เตรียมตัวกับไฟล์นี้มาหนักมาก
แล้วก็เป้าหมายคือต้องผ่านเพื่อไปชิงแชมป์โลกในรุ่นนี้ให้ได้นะครับ

ซึ่งไร้ปัญหานวพลก็ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสามเก้า ปอนด์
ส่วนโมนี่ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดแปดสาม ปอนด์
แล้วก็ได้มีการจ้องหน้ากันครับหลังจากที่ชั่งน้ำหนักแล้วด้วย
ซึ่งเนื้อตัวเนี่ยดูดีกันทั้งคู่เลย คิดว่าก็น่าจะเป็นไฟที่สนุกแน่นอนสำหรับวันพรุ่งนี้
ดูจากประกบส่วนสูงเนี่ยเหมือนตอนแรกบอกว่าเราสูงกว่าแต่เอาจริงยืนแล้วเนี่ย
เหมือนจะลอยกว่านิดนึงนะครับโบโลนี่แต่ว่าสถิติที่ออกมาครับ
ก็คงจะเทียบกันไม่ได้เพราะว่าคู่ชกเป็นคนละคนกันแต่น้องพลเนี่ยเอาเป็นว่า
เทิร์นโปรมาก่อนแล้วกันนะครับการชกสถิติก็มาเป็นอ่าห้าสิบแปด
ไฟล์ชนะ ห้าสิบหก น็อก สี่สิบหก เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง
หนึ่งเนี่ยคือแพ้ครั้งเดียวในการชิงแชมป์โลกตอนนั้นชิงหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับ
กับทางฮวนเคอร์นันเดสที่อาคารนี้บุตรแล้วก็แพ้น็อกยกสามไป
ส่วนทางฝั่งของโมโลนี่ครับสถิติน่าสนใจครับ ก็ชนะไป ยี่สิบสี่ นะครับ
แล้วก็เสมอศูนย์แพ้สองนะครับถือว่าใช้ได้เลยครับ
กับนักชกชาวออสเตรเลียคนนี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับโปรแกรมถ่ายทอดสดครับ
นวพลนครหลวงโปรโมชั่นจะขึ้นชกไฟตัดเชือก
รุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ของสภามวยโลก ดับเบิลยู บี ซี
พบกับเจสันโมโลนี่ที่รอดเลเวอร์อารีนาประเทศออสเตรเลียวันพรุ่งนี้
ไทยทีวีถ่ายสดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไป